คราวนี้เป็นเด็กห้าคนนะคะที่เอาประทัดมาเล่นกัน
แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุระเบิดค่ะทำให้มีเด็กคนนึง
อาการสาหัสถึงขั้นนิ้วขาดสี่นิ้วและไม่สามารถต่อได้

พร้อมเหล่ากาชาติจังหวัดและศึกษาธิการจังหวัด
เข้าเยี่ยมอาการเด็กนักเรียนจากอำเภอศรีบุญเรืองและอำเภอนากลาง
อายุประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ปีจำนวน ห้า คน
บาดเจ็บจากการเล่นประทัดในช่วงเทศกาลออกพรรษา
และได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพู
โดยนายแพทย์นัทพงศ์ศรีโพนทองแพทย์ชำนาญการศัลยแพทย์กระดูกและข้
โรงพยาบาลหนองบัวลำพูบอกว่า
มีเด็กชายคนนึงที่บาดเจ็บสาหัสจากการเล่นประทัดยักษ์ชนิดลูกบอล

ทำให้มือซ้ายแตกนิ้วขาดไปสี่นิ้ว
และไม่สามารถต่อคืนได้หนึ่งคน
ส่วนที่เหลือนะคะก็มีหนึ่งคนที่มีบาดแผลที่แขนซ้ายกระดูกร้าว
แล้วก็อีกสองคนสะเก็ดประทัดเข้าที่ดวงตา

จากการสอบถามทราบว่าเด็กชายที่นิ้วขาดเนี่ยนะคะ
เพื่อนไปซื้อประทัดลูกบอลมาจากร้านค้าในหมู่บ้านนวลสำราน

ในราคาลูกละสองบาทจำนวนห้าลูก
จากนั้นน้องก็เอามาแกะดินปืนในลูกประทัดใส่กระดาษ
แล้วก็ต่อสายชนวนเอาเทปพันสายไฟฟ้าพันอีกรอบนึง
ว่าน่าจะเป็นการทำเลียนแบบระเบิดปิงปองค่ะ
จากนั้นน้องคนที่นิ้วขาดเนี่ยก็เอามือข้างหนึ่งถือเอาไว้

แต่ยังไม่ทันได้คว่างประทัดก็เกิดระเบิดขึ้นซะก่อนนะคะ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูก็มอบกระเช้าให้กับครอบครัวผู้บาดเจ็บ
คู่กับการตรวจสอบใบอนุญาตและกวดขันร้านค้าจำหน่ายประทัดอันตราย
เพื่อป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในแบบนี้อีก